อันนี้ฉันก็อยากรู้ไงว่าอาจจะยังไงดีล่ะ

เตรียมกันไว้เมื่อกี้คุณผู้ชมว่าจะเข้าข่าวนี้นะคะ

ในที่สุดค่ะพี่หมูอาซาว่าเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าได้โพสต์ภาพใหม่ดาวิกา
ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวนะพร้อมกันที่
นางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวก็มาคอมเมนต์ขอบคุณด้วยค่ะ
ในที่สุดแล้วนะคะหมูพลพัฒน์เจ้าของแบรนด์ดังอาซาว่า
ที่เพิ่งมีประเด็นกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็มีการโพสต์ภาพนางเอกพันล้าน
ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าแอดพลพัฒน์อาซาว่าค่ะ
พร้อมกับข้อความบรรยายและติดแฮสแท็กชื่อของใหม่ดาวิกา
ว่าเธอได้เฉิดฉายในชุดของอาซาว่าซึ่งตัดเย็บเป็นพิเศษเลยเพื่องานนี้
ซึ่งภายหลังนางเอกคู่กรณีรวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัว
ก็เข้ามาโพสต์ข้อความขอบคุณพี่หมูด้วยค่ะ
ทั้งนี้คุณหมูพลพัฒน์ก็ได้ตอบกลับข้อความของทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์
ถึงประเด็นข่าวดราม่าครั้งใหญ่ครั้งนี้
ตอบสั้นแค่นี้บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับเพราะว่ายังอยู่ที่วัด
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบกันไปแล้วกันเพราะว่าเรื่องมันปรุงแต่งกันไปใหญ่แล้ว
พร้อมกับขอโทษขอโพยนะคะให้เหตุผลว่าไม่อยากให้เรื่องลุกลามไปมากกว่านี้
ขอบคุณมากๆครับดราม่าควันขมงชงเชงขนาดนี้
จะจบลงสวยงามตามที่หลายคนคาดหวังเอาไว้หรือเปล่านะคะต้องรอติดตามกัน
ต่อเพราะว่าช่วงสายวันนี้ใหม่ดาวิกาเขาจะมาปรากฏตัวในฐานะพรีเซนเตอร์
โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งคุณผู้ชมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ
ใครอยากเจอใหม่ใครอยากฟังคำตอบแบบชัดตามไปดูเอาเองแล้วกัน
ขณะเดียวกันที่คุณหมูพลพัฒน์ก็มีรายชื่อเข้าร่วมงาน
แต่ทางออกดีที่สุดนะเห็นหลายเคสแล้ว

ใช่ซื้อใส่เองดีสุดไม่ดราม่าไม่ใช่ให้เงียบไว้
เห็นหลายประเด็นที่เป็นข่าวเมาส์อย่างนี้
และสุดท้ายพอเงียบไม่มีใครพูดอะไรนะมันก็เงียบหายไป
ทับทิมปลื้มอย่างนี้จำได้ไหม

คู่เขาก็เงียบนะเขาไม่ตอบอะไร

เอาเหรอไม่ใช่หมายถึงพอเขาเงียบเนี่ยแล้วมันก็จะแบบหายไปไง

ก็อาจจะแบบไปเมาเรื่องอื่นแทน